ถึงเรื่องสภาพอากาศนี่ฝนมันก็ตกมาเยอะน้ำก็ ท่วมขังไงอืม

ที่โคราชเนี่ยกุกกักกุกกักกุกกัก
มีแมวหนูเหรอ แมวแมวแมว อันนี้ไงแมว
แมวแมวแล้วเมื่อกี้ลูกศรที่ชี้ชี้อะไร ไหน เอา
นั่นนั่นนั่นกุกกักกุกกักอยู่อยู่บนหลังคา
โอ้โห เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออมาแบบนี้ค่ะมาแล้วก็คลานแล้วก็ค่อยเดิน
ย่างก้าว เอออยู่บนหลังคาแบบนี้เนี่ยนะกู้ภัยเนี่ย ครับ

เพราะว่าอะไรมันคลานหนีไปตามช่องระหว่างหลังคากับตัวบ้าน
มันแคบด้วยมันสูงด้วยนี่นี่
พยายามเอาลูกศรชี้ให้คุณผู้ชมเห็นอยู่ตลอดเลยนะ
แล้วมันคลานเข้าไปหลบอยู่ในซอกข้าง
ตรงนี้มันเป็นที่เก็บพวกกองวัสดุเหลือใช้
ไอ้เหมียวเอ้ยอย่าไปอยู่ใกล้ลูก
นี่แมวก็อยู่แถวๆนี้นะ กู้ภัยอะใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะกว่าจะจับออกมาได้ อาสากู้ภัยพิมายเขาเริ่มภารกิจตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานค่ะ ของหมาไม่ใช่ของหมาไม่ใช่ของแมวของตัวเงินตัว ทอง สิ นี่แหละเพราะว่าบ้านเลขที่เจ้าของบ้านนะบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่ครับ นี่คือจะเอาบ่วงไปคล้องแมวเหรอ เออดอม อ๋อ งสองทับหนึ่งพิมายที่โคราช เออ พิมายอะ อร่อยใช่ไหม เออแต่ อยู่ไหนเนี่ย เอามีเป็ดย่างนี่ อืมใช่ ใช่ใช่เป็ด แห้งๆชอบ ครับ
เจ้าหน้าที่พยายามจับตัวเงินตัวทองที่มันหลบอยู่ที่บ้าน
แล้วกู้ภัยก็เอาบ่วงคล้องไปมันทุลักทุเลมากจริงคุณผู้ชม
คุณป้าศรีเจ้าของบ้านบอกว่าโอ้ยกลางดึกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยนะฝนตกเยอะน้ำท่วมขังเลยตอนเช้าอะใครอย่ามาปีนหลังคาอยู่นะเพราะว่ามันกุกกักกุกกักอยู่จริงๆเรียก
ชาวบ้านให้มาช่วยดูเอาก็เห็นว่าตัวเงินตัวทองหนดมันเดินอยู่แบบนี้เลยรีบแจ้งกู้ภัยกู้ภัยบอกว่ามันอาจจะปีนหนีขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าข้างล่างน้ำมันท่วมแล้วคงไปหาที่ซ่อนตัวแหละ
ดังนั้นช่วงนี้ก็เฝ้าระวังสัตว์ต่างที่อาจจะหนีฝนหนีน้ำเข้ามา

ถ้าเกิดว่ากังวลว่าเป็นสัตว์มีพิษเราจับเองไม่ได้